สวัสดีครับกีฬาในช่วงเที่ยงนะครับติดตามความพร้อมโค้งสุดท้ายของ
เพื่อสร้างโอกาสในเกมลุกนะครับก่อนที่จะเจอกับทางเกาหลีใต้นะครับ
เปิดหัวสนามที่สามในวันนี้นะครับก็ซ้อมครั้งล่าสุดใช้เวลาสองชั่วโมงนะครับ
ซึ่งผู้เล่นหลักของไทยที่จะเจอกับเกาหลีใต้ยึดจากสองสนามแรกนะครับ
ความพร้อมของทีมตอนนี้ก็มีมากขึ้นดีกว่าสนามสองที่ผ่านมานะครับ
โดยแต่ละทีมไม่เข้ารับการตรวจโควิดเลยนะครับ
ส่วนทางปยนุษย์แป้นน้อยครับตัวรับอิสระของทีมชาติไทยก็บอกว่า
เกมกับเกาหลีใต้จะไม่ประมาทต้องทำทุกลูกให้ดีที่สุดแล้วก็หวังที่จะชนะด้วย
ส่วนทางเตยหัทยาบำรุงสุขบอลเร็วของไทยนะครับก็บอกว่ามีความกระหายที่อยากจะลงเล่นนะครับ
แล้วก็อยากจะโชว์ฝีมือให้เต็มที่อยากจะช่วยทีมให้ได้มากที่สุดครับ

ถามว่าหวังไหมหวังเขาอยากชนะค่ะ สภาพร่างกายก็ก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ก็อาจจะมีแบบเหนื่อย แต่ก็ถือว่าดีขึ้นกว่าช่วงแรกๆที่ซ้อมค่ะ แต่ก็อาจจะมีช่วงที่แบบช่วงนี้ก็คือแบบปรับเวลาค่อนข้างที่จะแบบจะเล็กนิดนึง ใช่ ก็กระหายนะคะ ก็คือแบบอยากเล่นอยากลงออกลงไปแบบโชว์ฝีมือของเราให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะช่วยทีมให้ได้มากที่สุด ค่ะ จะเล่นไหม
สถิติไทยพบกับเกาหลีใต้ห้าครั้งหลังสุดนะครับ
ไทยนั้นชนะไปสองครั้งส่วน
สามครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นทางเกาหลีใต้ที่เอาชนะทีมชาติไทยนะครับ
ปีที่แล้วครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ไทยแพ้เกาหลีใต้ หนึ่งต่อสาม เซตนะครับ
ไทยแพ้เกาหลีใต้ศูนย์ต่อสามเซตนะครับในการคัดโอลิมปิกที่โคราชนั่นเองนะครับ
ส่วน สองพันสิบเก้า ชิงแชมป์เอเชียไทยก็แพ้เกาหลีใต้
แล้วก็ปีสองพันสิบเก้านะครับไทยชนะเกาหลีใต้
ปี สองพันสิบเก้า ไทยชนะเกาหลีใต้ไป สามต่อสอง เซตนะครับ
ในศึกกระชับมิตรก็ต้องลุ้นกันนะครับประมาทไม่ได้
ย้ำโปรแกรมกันอีกครั้งนะครับนัดแรกของสัปดาห์ที่สามนะครับ
เจอกับทางเกาหลีใต้คืนนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่าสามทุ่ม